การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ระดมงบมา ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทในเบื้องต้น
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาคนในวงการกีฬาครับ
ก็เผยถึงแนวทางในการเยียวยาบุคลากรทางการกีฬาที่ได้รับ
ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่ากกทกำลังรวบรวมข้อมูลและจัดทำหลักเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือนักกีฬาและบุคลากร
โดยกลุ่มนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศที่อยู่ในโครงการเตรียมตัวแข่งขันโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกเกมส์
จะมีการปรับแผนและกระบวนการฝึกซ้อม
กรณีที่ไม่สามารถซ้อมร่วมกันได้แล้วก็ซ้อมที่บ้านแทน
ส่วนนักกีฬามวยแล้วก็นักกีฬาอาชีพนั้นอยู่ระหว่างการจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการเยียวยา
ให้มันรัดกลุ่มนะครับครบถ้วนแล้วก็รอบครอบที่สุด
จากนั้นจะนำเสนอคณะกรรมการตามพรบเพื่อพิจารณาอีกครั้ง
ในการประชุมคณะกรรมการกีฬาอาชีพวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้
ก็ต้องพิจารณาตามความจำเป็นของผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เพื่อประกอบการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็คาดกันนะครับว่างบจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
คาดว่ากรกฐจะนำมาช่วยเหลือบุคลากรทั้งสามกลุ่ม
อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบสองล้านบาทแบ่งเป็นหนึ่งนะครับกลุ่มกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ
ซึ่งก็เป็นนักกีฬาที่เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมนะครับ
ทั้งซีเกมโอลิมปิกเอเชียนบีชแล้วก็มีเอเชียนอินดอร์เกมนะครับ
ประมาณสามร้อยเก้าสิบล้านกลุ่มกีฬาอาชีพอีกสิบสามรายการครับ
วางกรอบช่วยเหลือประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาท
แล้วก็กลุ่มกีฬามวยจะได้สี่สิบเจ็ดล้านบาทครับ